อะคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเรานะฮะ
เราก็จะมีการเสริมพลังด้านบวกนะครับ ให้กับคนที่กำลังจะไปสัมภาษณ์งานนะฮะ
ให้ได้ราบรื่นและไม่ติดขัด สำคัญมากๆเลย อย่างเช่นการแต่งกายก็สำคัญ
สำคัญ เนาะอืม ใช่ครับควรจะแต่งตัวสีอะไรหรือว่าเวลาที่จะก้าวเท้าออกไป
หรือเวลาที่จะไปเจอเขาหรือต่างๆ นานาเนี่ยแมนจะบอกละเอียดเลย อืม
ใช่ ครับ ครบทุกอย่างเลยครับ แม้กระทั่งว่าจะนั่งรถสายอะไรไป ใช่
นี่ ถ้าเกิดตรงนี้ทางไม่ได้ผ่านแล้วก็ต้องรอ
แล้วถ้านั่งแท็กซี่ล่ะต้องดูเลขทะเบียนอย่างนี้เหรอ
อะก็นิดนึง สมมติว่าวันนี้เราต้องการที่จะแบบว่าให้ทุกอย่างมันสำเร็จเนี่ยนะครับ
เลยเหรอ เราต้องหาองค์ประกอบรอบตัวให้มันแบบสอดคล้องกัน
ให้มันเป็นแบบ synchronize กันให้หมดเลยทุกอย่างนะครับ อย่า เสียเวลาเลยครับ เออ
ไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาล่ะครับ สัปดาห์นี้เราจะมาพูดถึงการเสริมพลังงานด้านบวก
ให้กับคนที่มี plan จะไปสัมภาษณ์งานครับ อย่างแรกควรใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกาย
ให้ตรงกับสายงานดังนี้ งานบริการควรใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่มีสีขาวเป็นหลัก
สีที่ควรเลี่ยงก็คือสีเทากับสีดำและใส่เครื่องประดับที่มีเลข สอง สี่ ห้า และ หก ครับ
งานบัญชีและการเงินควรใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่มีสีขาวหรือเขียว
หรือใส่เครื่องประดับที่มีเลขสี่กับหกครับ
งานรับจ้างทั่วไปสามารถใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ทุกสียกเว้นสีดำเทาหรือใส่เครื่องประดับที่มีเลข
สอง สี่ ห้า และ หก ครับ
งานขายสามารถใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายได้ทุกสีแต่สีเขียวและสีฟ้าจะเด่นที่สุดหรือใส่เครื่องประดับที่มีเลขสอง สี่ ห้าครับ
งานราชการควรใส่เสื้อผ้าและเครื่องแต่งกายที่มีสีกากีสีน้ำตาลสีส้มหรือใส่เครื่องประดับที่มีเลขหนึ่งห้าและหนึ่งห้าเก้าครับ
อย่างที่สองเวลาที่ดีที่สุดในการออกเดินทางไปสัมภาษณ์งาน
ควรเป็นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบสี่นาที
นาฬิกาสี่สิบห้านาที
นาฬิกาสี่สิบห้านาที
นาฬิกาสิบห้านาที

และ สิบห้านาฬิกาสิบสี่นาทีครับ
อย่างที่สามในการเดินทางไปสัมภาษณ์งาน
ห้ามนั่งรถที่มีสีม่วง สีเทา
หรือรถที่มีเลข หนึ่ง ห้า และ หก ครับ
อย่างสุดท้ายถ้าต้องการเพิ่มเสน่ห์เพื่อเสริมความมั่นใจ
ควรพกเครื่องประดับที่มีเลขสองและ

ก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับ

คืออ้นสงสัยว่าเวลาที่พูดถึงเนี่ยคือเวลาที่ก้าวเท้าออกจากบ้าน

อคนที่เราสัมภาษณ์ อ่ามีมีทุกอย่างเลยครับ
เวลาในการที่จะ ขับรถออกจากบ้านสตาร์ทรถออกจากบ้านก็สำคัญ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าวันนี้เขานัดเราประมาณสัก สิบ โมง

เราออกจากบ้านเรารู้ว่าโอเคมันอาจจะแบบไม่ไกลมาก
หรือยัง ไงก็อาจจะแบบออกจากบ้านสักเจ็ดโมง อ่า
สี่สิบห้า อย่าง เช่น ก็คือเวลาสตาร์ทรถ พอขับ เออเออเอออ๋อเออ

เราไปถึงที่สักประมาณ แปดเก้า โมงใช่ไหมครับ

อย่างเช่นตอน เก้า โมงอืม
วงสิบห้าอันนี้หมายความว่าใช้ได้กับทุกคนใช่ไหม

อย่างเช่นงานอะไรไป สัมภาษณ์กับใครอะไรอย่างเงี้ยครับอืม

ใช่ครับ พอเรา อ่า อ่า ออกจากบ้านเจ็ดโมงสี่สิบห้า ก้าวเท้าลงเก้าโมงสิบห้า

สิบห้า เสร็จ ปุ๊บเราก็เหมือนกับแบบว่าเข้าไปถึงเพื่อเตรียมตัวนู่นนี่นั่นก่อน อ๋อ เข้าไป
เพราะเราต้องไปถึงสถานที่ก่อนนัดอยู่แล้วถูกไหมครับ เนี่ยถูก

หรือแม้แต่วันนั้นเองเนี่ยเสื้อผ้าในการแต่งกาย
ก็สำคัญเหมือนกันอย่างเช่น ไปวันจันทร์อย่างเงี้ย

อ๋อเหรอ จัน ไม่ใช่ว่าจะใส่เหลืองไปนะ ใช่ครับ อ่า อ๋อเนาะ

วันพุธใส่สีสีส้มไปดีกว่า สบายๆอืม

ผูกคอ ไม่ได้ ใช่ครับ ไม่มีใครเขารับสมัครนะฮะ เอ้ อนะฮะ โอ

ให้เราแบบมีกำลังใจและความเชื่อมั่นมากขึ้น

พบกับพวกเราได้ใหม่ทุกๆวันพุธเวลาสามทุ่มสี่สิบห้านะคะ

ทั้งๆที่เป็นคนตั้งใจทำงานนะคะ

หนูอยากรู้ว่าเขาใช่เนื้อคู่หนูหรือเปล่าค่ะ
เบอร์เลขนี้ไม่สวยอะไรอย่างนี้
แล้วก็ดูในทีวีดูคุณแมนด้วยอะค่ะ

และซิงเกิลแรกก็คือ ไม่มีใครรู้ครับ

คือจำได้ว่าเพลงนี้เป็นจริงๆไม่ได้ไม่ได้เป็นผมร้อง

ใจไม่เหนื่อย ยาแก้ปวดเมื่อยก็คือรอยยิ้ม แต่ถ้าเกิดต้องการเพิ่มให้เรื่องของนักร้องโดดเด่นมากขึ้นนะครับ